เลยนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันจะแซ่บขนาดไหนคอมเมนต์เขาว่าอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวต้องติดตามกันเลยนะจ๊ะรวมไปถึงวันนี้
สบายดีหรือเปล่าสำหรับใครที่คิดถึงพี่สาววรรณสาทองวิเศษ

เริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยสำหรับจ๊ะอาสยามกลับมาแล้วนะคะ
กลับมาในลุคเดิมสมัยจ๊ะคันหูยังจำได้กันอยู่หรือเปล่า
แต่ครั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดกับเพลงที่มีชื่อว่าไม่แร็ดอยู่ยาก
เพลงนี้เนี่ยจ๊ะบอกว่าขอย้อนกลับมาเป็นตัวเองเมื่อครั้งนุ่งสั้นคันหู
พร้อมกับท่าเต้นโยกเยกโดนใจวัยโจส่วนท่อนฮุกไม่แร็ดอยู่ยากแร็ดมากอยู่ได้
ฟังแล้วเนี่ยเรียกว่าสะดุ้งกันทั้งบางเลยนะคุณ
ซึ่งบางคนเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเปรี้ยวกันไปหรือเปล่ามันจะแบบว่าเกินเหตุเกินไปหรือเปล่า
ซึ่งตัวเธอเองก็บอกว่าน้อมรับนะคะหากเพลงออกไปแล้วจะโดนติติงบ้าง
แต่สีสันเพลงนี้จะซาบซ่านลีลาแดนซ์จะยั่วยวนขนาดไหนนะคะ

ง่ายๆนะคะเป็นชุดยีนแบบว่าใส่ตามได้
อันนี้เดินเดินตลาดได้เก๋ๆ ตลาดเก๋ๆวันนี้หนูก็มาเดินตลาดเก๋ๆนะคะตลาดไหนล่ะเนี่ย

ถ้าเต้นก็เน้นง่ายตอนแรกถ้าเต้นเป็นแนวแบบยากเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้เราบอกว่าอยากได้เข้าถึงง่ายเลย
ไม่อยากอะไรที่แบบว่าทำอะไรที่มันดูแบบทำยาก
ยากอันนี้คือแรด ใช่เอ้ยท่าแรดอันนี้คือท่าแรด
ใช่นะคะทำทำปุ๊บได้เลยได้ได้ผู้
เราเป็นแนวนี้แนวนี้ถามว่าต่อไปถ้าอายุเรามากขึ้น
เราก็ไม่ใช่แนวนี้แล้วนะคะอยากให้ผลงานให้แยกไป
ถ้าสมมุติไม่ได้ชอบจ๊ะต้องผลงานอยากให้ไปดูชีวิตประจำวัน
ถามว่าจะมีคำวิภาควิจารณ์ไหมมีแน่นอน
เรากลัวไหมเราไม่ได้กลัวเพราะว่าเราชินแล้ว
ไงท่าเต้นเขาแซ่บมากเขาบอกว่าทำท่านี้เราได้พูดใช่ไหม

ไม่แรดอยู่ยากแรดมากอยู่ได้นี่ ได้
คือซ้อมมาเพราะว่าจ๊ะบอกว่าถ้าทำท่านี้แล้วจะได้ผู้
เออนะคะก็เลยซ้อมใหญ่เลยนะคะ
ฉันว่าเพลงนี้เนี่ยนะยอดวิวถล่มทลายแน่นอนนะคะ
เพราะว่าดูจากลีลาการแดนส์ของตัวจ๊ะเอง
แล้วก็แดนเซอร์นี่อื้อหือบอกเลยว่าอืม

คุณผู้ชมก็ขอให้ยอดวิวนะคะ